ดริฟต์รถทำเป็นเท่นะฮะ คือรถนี้ราคาแพงหลายล้านแหละฮะ
ดริฟต์หมุนเป็นวงกลมติ้วติ้วติ้วติ้ว ติ้ว อา
แล้วเศษหินมันกระเด็นไปโดนรถที่เขาจอดอยู่ข้าง โอ้โฮ
กระจกหน้ารถร้าวบางคันเสียหายไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
ยรอดรอด บ้าเลย
คูเป้สีน้ำเงินแพงฮะ
แล้วเขามาดริฟต์หมุนเป็นวงกลมแบบนี้
เขาบอกว่าทำโดนัทหมุนวงกลมสามรอบ

จังหวะที่เขาหมุนนอกจากฝุ่นตลบแล้ว
มันมีเศษหินกระเด็นไปโดนกระจกหน้ารถ
ที่เขาจอดแถวนั้นเห็นไหมครับว่ารถไม่ได้อยู่คันเดียว
มีคันอื่นที่จอดอยู่ใกล้ด้วยนะครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนครับโดยเฉพาะคนขับรถตุ๊กน่าเห็นใจมาก
เขาจอดรถตุ๊กรอรับนักท่องเที่ยว
เศษก้อนหินเนี่ยกระเด็นไปโดนเนี่ยนะฮะมีเสียหายสี่คัน

บางคันนะฮะร้าวไปทั้งแผงกระจก

คุณดูดิอื คุณพี่ชี้ให้ดูเนี่ยโอ้โหเป็นรูเลย

ทั้งด้านหน้าบางคันโดนด้านข้างครับ
แล้วบางคันคือเศษหินมันมาโดน
สีถลอกอีกต้องทำสีใหม่
ดูสิครับเนี่ยแล้วถ้าเกิดขับไปแล้วเจอแบบนี้
กระเด็นมาแล้วมันแตกโพร่งขึ้นมาเนี่ยนะฮะอันตรายมากนะครับ
หนึ่งในเจ้าของรถตุ๊กๆครับชื่อว่าคุณหนับ
คุณดับเนี่ยบอกว่านักท่องเที่ยว
คนที่ขับรถดริฟต์เป็นวงกลมคันเมื่อกี้นี้

คนขับรถหรูคันนั้นที่ริบเป็นวงกลมหนีไปแล้ว

ต้องจ่ายเงินหลักหมื่นครับคุณขวัญคุณผู้ชม
แจ้งตำรวจแล้วที่โรงพักคอหงนะครับ

อย่างที่ผมบอกว่ามีตุ๊กเสียหายสี่คัน
คันที่สองครับเป็นของพี่หมัด

แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ว่ารถคันนั้นมันยี่ห้ออะไร

เขาบอกว่าเห็นหมุนติ้วอยู่แบบนั้น

แล้วก็เดินไปบอกคนขับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ค่ะ ปรากฏว่าคนขับรถหรูคันนั้นควักเงินมาให้ หนึ่งพัน บาท

เดี๋ยวเดี๋ยวนะหนึ่งพันบาทเนี่ย
มันจะไปพออะไรกับทำสีก็ไม่พอแล้วนะ
พอฟังค่าทำสีทำกระจกแล้ว หนึ่งหมื่น บาท

ลองฟังเสียงพี่ขับรถตุ๊กหน่อยครับ

เสียงมันดังนักเลยนะใช่ไหมว่าผมก็ไม่รู้อะ
พอมันรีบไปเนี่ยเด็กที่ที่ช่างเนี่ย

แล้วก็ตั้งลำใหม่แล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งอีก ผมตะโกนไป
โอ้โอ้โอ้โอ้เขาก็ไม่กวางไม่กวางเขาก็หมุนจนว่าเขาหยุด
ทั้งสองคนเป็นตัวแทนเล่าถึงความเดือดร้อน
เรื่องถึงตำรวจโรงพักคอหงที่จังหวัดสงขลาแล้ว

เฉพาะคนที่ขับรถหรูแล้วไปดริฟต์วนแบบนั้น

มันก็ไม่ใช่ที่ที่จะมาทำเนอะ
เออนะคะไม่ใช่สนามแข่งรถอีกต่างหาก